พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีเกี่ยวกับการสร้างรายได้ทางการศึกษากันหน่อยนะคะ
ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเนี่ยเขาได้คิดค้นสูตรขนมเข่งฮ่องเต้สองพัน
เมนูนี้สร้างรายได้ให้กับน้องนักศึกษากันมากมายเลยค่ะ

โอ้โหนี่ยืน เท่เลย

เออมั่นอกมั่นใจกันได้เลยนะคะ
งานนี้นะคะต้องถือว่ายกความดีความชอบให้กับทางคณะอาจารย์นะคะ
แล้วก็คณะน้องนักเรียนนะคะที่ทำสูตรอร่อยแบบนี้ออกมาขาย
ในช่วงตรุษจีนค่ะไปสอบถามพูดคุยกับอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสินค่ะ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
อาจารย์บอกว่ามีการทำขนมเข่งห้องเต้สองพันยี่สิบสามขึ้นมา
มี สองพันยี่สิบสาม แปลว่าจะต้องมีการปรับประยุกต์ให้ทันสมัย
ครับ อร่อยไม่เหมือนใครและให้เป็นทางเลือกในการนำไปไหว้เทพ
เจ้าไหว้บรรพบุรุษในช่วงตรุษจีนเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็กินขาดแล้วใช่ไหมแล้วมันดูน่ากิน

ทุเรียนมะพร้าวไข่เค็มหมูสับและถั่วก็เอานำมาผสมกัน
เป็นสูตรออกมาจะได้สีที่แตกต่างกัน
อย่างที่คุณชนะเห็นสีแดงเนี่ยมาจากแก่นฝางนะคะ

แล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยแปะก๊วยนั่นเองนะคะ
สำหรับวันนี้ที่มีการทดลองทำให้ดูเนี่ยจะเป็นการทำไส้เค็มถั่วแดงหมูสับ
ต้องเริ่มจากการผสมส่วนผสมเนื้อหมูสับ
มันหมูหอมใหญ่รากผักชีกระเทียมพริกไทยผงพะโล้ซีอิ๊วดำหวาน
แป้งข้าวโพดแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลปี๊บแล้วก็สีผสมอาหารนี่
ทำให้เราดูใครจดทันจดได้เลยนะคะ
เขาจะนำวัตถุดิบทั้งหมดไปผัดในกระทะร้อนให้เข้ากัน
จนเป็นไส้ถั่วแดงหมูสับ
ผัดแบบนี้ในกระทะทองเหลืองด้วยนะนะคะ
จากนั้นทำอะไรต่อ ทำอะไรครับ
ตีแป้งค่ะ ตีแป้งให้เข้ากัน ตีแป้ง
แป้งอย่างที่บอกไปก็จะมีแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเหนียวนะคะ
เทผสมลงไปในกระทงใบตองนะคะคนคนคนแบบนี้ใส่สีผสมอาหารลงไป
จากนั้นก็นำตั้งไฟนึ่ง

ก็เอาไปตั้งไฟนึ่งประมาณสักสามสิบนาที
ก็ยกออกมารับประทานได้เลย

นี่ค่ะเราเล่าแบบกระชับฉับไว
แต่ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะซื้อหาทานเลยบอกว่าไม่ต้องทำแล้วซื้อเลยนะคะ

ได้ค่ะไปสั่งซื้อได้ที่ศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะคะ
แล้วมันที่ดีมากก็คือว่ารายได้จากการจำหน่ายขนมพวกนี้นะ
จะเป็นรายได้ให้กับน้องนักเรียนนักศึกษาได้ต่อยอดในการได้เรียนรู้ต่อไปด้วย

ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง หก สี่ อ่าหรือว่าใครสะดวกอยู่ที่กำแพงเพชรไปก็บุกถึงที่ได้เลยเหมือนกัน